คุณลุงคนนี้มานอนอยู่หน้าวัด
คนเห็นแล้วสงสารมากพี่มิ้วคุณผู้ชม
เวลามีใครเอาหมาเอาแมวไปปล่อยหน้าวัด
ก็บอกว่าโอ้ใจร้ายจังเลยทำไมทิ้งหมาทิ้งแมวแบบนั้น
นี่คนทั้งคนนะฮะแล้วอายุเยอะแล้วด้วย
ตาก็ฝ้าฟางขาก็ไม่ค่อยดี
ลูกหลานทำไมเอามาปล่อยทิ้งไว้แบบนี้

ตรงเนี้ยฮะนอนอยู่นี่ได้ยังไงอะ
มาจากไหนนั่งคุยกันก่อน นั่ง
ก่อนนั่งก่อนลุงมาจากไหนเนี่ย คนจังหวัดชลบุรี มาจากชลบุรี แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใครพามา ฮะ ใครนะ เทิด เทิดนี่เป็นใคร เป็นหลาน เป็นหลานแล้วเขา

แค่ฟังคำตอบน้ำตาก็ไหลเลยฮะ

คือคุณลุงมานอนคุดคู้อยู่กลางถนนแบบนี้
รถก็วิ่งไปวิ่งมาแล้วช่วงนี้อากาศเย็นด้วยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ระยองแล้วคุณลุงบอกว่าเป็นคนชนบุรี

ลูกพามาสักพักบอกเทิดเป็นชื่อของหลาน
ตกลงแล้วใครพาคุณลุงมากันแน่
นอนอยู่แถวหน้าวัดเขาโพครับที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบครับ
ทั้งจากกองสวัสดิการและสังคมอบตในพื้นที่

ทำไมลูกหลานใจร้ายพาคุณลุงมาปล่อยไว้ตรงนี้
ขาแข้งก็ไม่ค่อยดีตาก็ฝ้าฟาง

ชาวบ้านวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลย
บางคนบอกไงเห็นใจมากสงสารมาก

น้ำตาเนี่ยปาดเอาก่อนเลยนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้คดีพลิกอีกแล้วฮะ
สมาชิกอบตในพื้นที่คุณอนุวัฒน์ครับ

ลูกสาวยืนยันว่าไม่ได้มีใครพาพ่อมาปล่อยทิ้ง
คุณพ่อเดินทางมาระยองด้วยตัวเอง
นี่ฮะสมาชิกอบตท่านยืนยันนะบอกว่าถามลูกสาวแล้ว
เหตุผลเพราะว่าคุณลุงเริ่มมีอาการหลงลืมครับ

โผล่อีกทีที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำตัวคุณลุงส่งมอบให้กับลูกสาวแล้วเรียบร้อย
ที่อำเภอหนองใหญ่ที่ชนบุรีนะครับ
อ้าวนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งคดีพลิกอีกแล้ว
สรุปแล้วไม่ได้มีใครพาคุณลุงมาปล่อยทิ้งนะครับ
น่าเป็นห่วงมากนะถ้าหากว่ามีอาการหลงลืมเนี่ย

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เดินออกนอกบ้านแบบไม่รู้ตัวแบบนี้อีก
หรือป้องกันอุบัติเหตุและอันตรายอื่นนะครับ
อ้าว คุณลุงปลอดภัยนะครับตอนนี้นะ